นี่มีการแจ้งไว้ก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมคะ ใครแจ้งไปก่อนหน้านี้?

ก็คือมาก็มานี่เลยครับว่าจะมาแจ้งความครับ
ข้อหาอะไรนะคะท่าน เออ
เบื้องต้นก็คงเอาข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงมา ทำให้กรมได้รับความเสียหาย
มามาออกสื่อโดยที่ เป็นข้อมูลที่ไม่ไม่ไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วก็ทำให้กรมเสียหาย
ก็น่าจะเป็นข้อกรณีของการหมิ่นประมาทโดยโดยการโฆษณาประชา
สัมพันธ์ ค่ะข้อเท็จจริงนี่คืออะไรคะเมื่อวานข้อมูล
ก็ข้อมูลอย่างที่ว่าส่งออกตั้งแต่เดือนมกราแล้วก็จำนวน สามร้อยสามสิบ ตันนะครับ
ซึ่งไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็เดือนมกราตอนนั้นการส่งออกหน้ากากยังเป็นเรื่องปกติอยู่
กระทรวงพาณิชย์ยังไม่ได้เข้าไปดูแล กระทรวงพาณิชย์เข้าไปดูแลหลังจากวันที่ห้าเดือนกุมภาแล้ว
ประกาศเราเนี่ยลงวันที่สี่มีผลตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์

แล้วพอเราจำกัด ไม่ให้ส่งออกเลย

แสนชิ้นต่อวันนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่มีมาตรการนี้มา
กรมค้าภายในก็ไม่เคยที่จะยอมให้ส่งออกหน้ากากชนิดนี้
เพราะมันเป็นหน้ากากที่พี่น้องเราจำเป็นต้องใช้

ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าท่านโฆษกเอาข้อมูลไปได้อย่างไหน
ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีเลย
ในขณะนี้ ทีนี้ เพราะว่าการออกมาแถลงแบบนี้มันเหมือนเป็นการตัดขากันเองมันดู มันดูมันไม่ควรที่จะมา มันมีเรื่องแบบนี้ใน สถานการณ์แบบนี้ค่ะอันนี้ ประชาชนเขาตั้ง ก็ก็ จริงๆผมไม่ทราบว่า กรมรู้เรื่องหรือเปล่านะ เออเออถูกต้อง ถูกต้องณวันนี้เรื่องหน้ากากอนามัยหยิบเรื่องอะไรขึ้นมาก็เป็นเรื่องหมดอะ
จริงๆผมก็ยังไม่ทราบว่ากรมเขาเขารู้เรื่องนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นการออกมาพูดเฉยๆของกรมของทางโฆษก
เมื่อวานเขาแถลงชี้แจงแก้ข่าวว่าบอกว่าคลาดเคลื่อนแล้วอะค่ะช่วง
คลาดเคลื่อนนี่เขาคลาดเคลื่อนหรือว่าน้องๆคลาดเคลื่อน

Recheck ไปกับทางโน้นอีก ก็ผมผม
แล้วก็เดี๋ยวฟังเสียงที่เขาให้สัมภาษณ์ออกมา

และข้อมูลไม่ได้เป็นไปตามที่เขาพูด
ค้าเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะหน้ากากมันมีอะไรอื่น มันมันมีหลายอย่างอื่นรวมกันสามร้อยสามสิบ ส่งออกส่งออก

มาพูดทีหลังก่อนหน้านั้นเขาพูดยังไงล่ะ
ก็คือถ้าจะพูดก็ต้องพูดหลังที่จับสินค้า
เขาควรจะพูดตั้งแต่เริ่มต้นของการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับ
ว่าก่อนที่กรมค้าภายในเข้าไปดูแล
คือก่อนวันที่ห้าคือตั้งแต่วันที่สี่ย้อนกลับไปเนี่ย
มันเป็นยังไงซึ่งผมจะไม่ถือสาเลยถ้าพูดอย่างนั้น แล้ว ค่ะวันนี้ นำเอกสารหลักฐานอะไรมาบ้างคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดูนะครับในเรื่องหลักฐานที่จะมาใช้ ถามนะครับทำไมถึงมาที่ปปทเพราะว่า ก็ออกไปทางสื่อคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทด้วย ครอบคลุมทุกเรื่อง อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไฟเขียวแล้วใช่ไหม ผู้หลักผู้ใหญ่
ก็กรมเสียหายครับผมผมรักษาผมต้องรักษาเกียรติเกียรติของกรม

ส่วนผู้ใหญ่ก็เรื่องของผู้ใหญ่ผมไม่เอาเรื่องนี้ไปโยงเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับ
เรื่องนโยบายก็นโยบายไปแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องการปฏิบัติของกรมค้าภายใน
ในฐานะผมเป็นผู้รับผิดชอบเป็นเจ้ากรมนะครับ
แล้วหลังจากที่แจ้งความเสร็จกรมการแพทย์จะออกมาชี้แจงรายละเอียด ก็เดี๋ยวผมก็คิดว่าวันที่
โมงนี้ผมจะเอาผมจะคุยกับน้องๆที่ที่ที่ที่กรมอีกรอบหนึ่ง
จะได้มาดูกันว่า อะไรมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ผ่านมา

แต่บางเรื่องมันไม่มีเวลาเพราะว่าโหมัวแต่ยุ่งกับเรื่องหน้ากากอย่างเดียวเลยนะหัวปั่นไปหมดแล้ว
ตั้งแต่เช้าเย็นๆเสาร์อาทิตย์ไม่เคยได้หยุดเลยพวกนี้เป็นพยานให้พี่ได้เลย

วันนี้ผมจบผมจบนะผมทำเพื่อต้องการรักษาศักดิ์ศรีของกรมผม ส่วนคนอื่นมาตำ
เรื่องส่วนตัว นะผมไปผมไปเช็คบิลของเขาหรือว่าไปไป ย้อนกลับได้แต่ถ้าเรื่อง

เขาเป็นใครผมยังไม่รู้เลย แล้วอยู่ๆมา พาดพิง มัน แต่จริงๆแล้วเป็นหน่วยงานรัฐด้วยกันน่าจะคุยกันก่อน

ผมไม่ได้เล่นงานผมไม่ได้เล่นงานกระทรวงการคลัง
ผมไม่ทราบว่าโฆษกเขา ใช้สิทธิอะไรมาก้าวล่วงกรมผม
นี่เป็นเรื่องส่วนตัวบุคคลระหว่างโฆษกคนนี้กับกรมค้าภายใน

ผมไปที่ตัวโฆษกก่อน นะครับไม่ได้ไปที่กรมศุลกากร
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอธิบดีกรมศุลกากรจะรู้เรื่องหรือเปล่านะ
แต่ตัวโฆษกนี่บอกไม่รู้เรื่องมันคงไม่ได้แล้ว
แต่ตัวโฆษกยังไม่ได้โทรมา ยังครับผม
ผมอยากให้สังคมรับรู้ว่าความถูกต้องคืออะไรเท่านั้นเอง
มันต้องเราต้องรักษาความถูกต้องความจริงนะครับ
ถ้าเอาความไม่จริงมาพูดแล้วทำให้กรมค้าภายในเสียหาย
นี่ผมผมยอมไม่ได้เพราะว่าผมคือเป็นคนรับผิดชอบกรมค้าภายใน นะ

วันนี้มีเรื่องเรื่องที่ออกมาคอมเพลนหรือว่าออกมาให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับส่วนตัวผม
ผมไม่เคยตอบโต้ใครเพราะว่าผมตั้งใจอย่างเดียวคือ
ผมจะทำงานรับใช้ชาวบ้านรับใช้พี่น้องผมให้ได้มากที่สุด
ทำยังไงก็ได้นะพี่น้องเรามีการหน้ากากอนามัย
เอาไปใช้ให้มากที่สุดนั่นคือความตั้งใจนะครับ
และที่แล้วมาเนี่ยเราทุ่มเทกับเรื่องนี้มาเกือบสองเดือน
ปัญหาที่มันเกิดแบบแบบฉุกละหุกโดยที่ไม่มีใครตั้งหลักได้เลยนะครับ
กว่าจะตั้งหลักได้กว่าจะเริ่มตอนนี้เราเริ่มจะตั้งหลักได้แล้วนะครับ
ถ้าเป็นเรือก็คือเริ่มตั้งลำได้แล้วผมบอกตรงว่าต่อไปนี้จะมีแต่ข่าวดีออกมา
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนทุกคนเริ่มต้นจากการลองผิดลองถูกกันหมดเลย
แล้วก็เริ่มต้นจากที่เราไม่เคยรู้ว่าหน้ากากอนามัยมันเนี่ยมันซีเรียสขนาดนี้
แล้วก็โรงงานเองนะครับเขาก็เลิกผลิตกันไปตั้งนานนมแล้ว
เพราะว่าเราซื้อเนี่ยเราซื้อราคาถูกส่วนมากที่นำที่ซื้อเนี่ยส่วนมากนำเข้าจากจีน
โรงงานสามสิบกว่าโรงเนี่ยมันเจ๊งเงินเหลือแค่สิบเอ็ดโรง
แล้วอยู่ๆพอว่าวิกฤตขึ้นมาปั๊บอยากได้หน้ากากวันหนึ่ง สองร้อยล้านชิ้น
ร้อยล้านชิ้นห้าสิบล้านชิ้นโรงงานรีบผลิตสิโรงงานมันจะพร้อมไหมล่ะ
ผมพูดได้ฟังกรณีนี้นะ หลายหลายครั้งที่สื่อออกมามีคนเขาคอมเมนต์มาในเรื่องส่วนตัว
ส่วนตัวอธิบดีนะผมไม่เคยออกมาตอบโต้
เพราะว่าผมถือว่าผมจะทำงานพิสูจน์ให้เห็นเท่านั้นเองว่าที่ผมทำทุกวันนี้คือความถูกต้อง
เมื่อไหร่จะขอเวลาให้ผมได้พิสูจน์เท่านั้นเอง
แต่ว่าในเรื่องกรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วไง
มันกลายเป็นว่าเออกรมการค้าภายในไปพิจารณาผิดไปพิจารณา ที่ไม่ไม่ยืนหยัดอยู่กับประโยชน์ของชาวบ้านไง
ทีนี้ผมบอกได้เลยว่าโดยกรมกระทรวงพาณิชย์ณวันนี้นะประโยชน์ของพี่น้องมีหน้ากากให้มากที่สุด
นั่นคือความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับทำทุกวิถีทางแล้วตอนนี้เรียกต้องบีบโรงงานมาคุยกันแล้วก็ให้เขาเปลี่ยนสายการผลิตก็ทำแล้วใช้เวลามา สองสาม สัปดาห์นี้นะครับ
โรงงานที่เคยผลิตหน้ากากอื่นให้มาผลิตหน้ากากไอ้ surgical mask เป็นหลักเนี่ยนะครับ มีหลายโรงงานที่ปรับกลยุทธ์นี้ปรับโรงงานแล้วนะครับ บี โอ ไอ บางรายที่เคยผลิตเฉพาะแต่ส่งออกอย่างเดียว ตอนนี้ก็มาเสริมมาทำหน้ากากอนามัยให้เราเพิ่มเติม เออภายในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมีข่าวดีๆ เรื่องหน้ากากอนามัยออกมานะครับ จะมีข่าวดีๆ

พอหรือไม่เนี่ยผมพยายามอธิบายน้องๆนะครับว่าเพียงพอเนี่ยนะต้องถามว่าพอสำหรับใครถ้าพอสำหรับคนที่จำเป็นใช้คือบุคลากรทางการแพทย์ทางโรงพยาบาลทางผู้ป่วยทางผู้
วันนี้เนี่ยมันมีพอจะ ลงตัวได้ ไม่ตอบว่าเพียงพอนะครับ
แต่ว่าถ้าเราบอกว่ามันหมายถึงเพียงพอสำหรับคนทั้งหมด หกสิบ กว่าล้านเนี่ยนะครับ
ท่านทำยังไงมันก็ไม่พอ แต่คนอีกที่เหลือไม่มีความเสี่ยงเนี่ย
เรารณรงค์ให้เขาไปใช้หน้ากากอย่างอื่นสิ มันจะทำให้คนที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยไม่ขาดของ

แหละครับโรคมันจะระบาดจะแรงขึ้น เพราะทุกคนไปแย่งหน้ากากหมด แต่ถ้าทุกคนคิดว่าเออเราไม่ใช่คนเสี่ยงนะเอ๊ะแล้วทุกคนนี่ไม่มีมีใส่ใส่กี่คนนี่ป่วยป่ะ
ปริมาณเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ เพราะหน้ากากนี้มันใช้วันเดียวทิ้ง
ไม่ใช่ว่าผมผลิตวันนี้ ยี่สิบ ล้านชิ้นเนี่ยแล้วก็จะพอพรุ่งนี้เช้าใช้ต่อได้
ไม่ได้แล้ว มันวันละชิ้นน่ะต่อคนน่ะ เพราะ เพราะฉะนั้นที่พูดเมื่อกี้ว่าของเพิ่มขึ้น
พอกับวงการแพทย์กับคนที่จำเป็นเสี่ยงผมยืนยันว่าจะทำให้พอนะครับ
แต่ว่าในส่วนที่ไม่ใช่คนที่จำเป็นหรือไม่มีความเสี่ยงใช้หน้ากากอื่นครับ
อย่ามาใช้หน้ากากอนามัยขอเลยขอร้องเลยเรื่องนี้
เราประกาศเป็นกว้างหรืออะไรที่แบบว่าสามารถส่งออกในช่วง นี้ได้ไหมคะ อ๋อ ประเด็นนั้น
คงไม่ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับเว้นแต่มันไปค้างอยู่ในในในในในท่าแล้วหรือในนั้นอะ
มันผ่านกระบวนการทางพิธีการศุลกากรแล้วไอ้นั่นทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
แต่ถ้ายังไม่ผ่านศุลกากรก็กักให้อยู่แล้ว
คืออย่าว่าแต่อย่าว่าแต่เป็นเป็นเป็นเป็นตันเลยนะครับ
แค่ห้าร้อยชิ้นศุลกากรยังไม่ให้เลยนะครับ มันเกินมัน
พอพี่บอกว่าตั้งแต่ห้าร้อยต้องขออนุญาตใช่ไหมเพราะถ้าเลยห้าร้อยไปแล้วเนี่ย
โดนโดนยึดมาเยอะเลย ที่ยึดมาแจกอยู่นะ
มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ยึดมาแจกอยู่ ค่ะเราสามารถ
ให้ข้อมูลหมายถึงว่าตัวเลขการส่งออกในช่วงที่ผ่านมาได้ไหมคะว่าส่งออกให้
ริษัทไหน อ๋อไอ้นี่ไม่ได้เป็นความลับครับ
ไม่ได้เป็นความลับนะไม่ได้เป็นความลับแล้วก็
มีคนขอมาทั้งหมดนะครับ ห้าสิบสาม ล้านชิ้น นะครับ
มีคนขอส่งออกนะครับ ห้าสิบสาม ล้านชิ้นนะครับ
ณวันนี้เนี่ยผมปฏิเสธไปเนี่ยสี่สิบกว่าล้านที่ไม่ให้ออก นะครับ
ที่ให้ออกจริงๆคือให้ออกแบบประเภทที่เราเราเรายึดไม่ได้
พูดง่ายๆหนึ่งเป็น เงื่อนไขในหลักการในการส่งออกนะครับ
ผมมีกรรมการอยู่ชุดหนึ่ง มีทางสาธารณสุข มีกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เข้าไปร่วมเป็นคนพิจารณาว่าเราจะอนุญาตคนไหนให้ออก
คนไหนไม่ให้ออก ทีนี้กรรมการชุดนี้เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องหน้ากากอนามัยจากอย.จากองค์การเภสัชมา
นะครับมาช่วยทำงาน นั่งวิเคราะห์เป็นรายขอคำขอนะครับ
คำขอบางคำขอเขาบอกเลยว่าอันนี้อย่าไม่มีประโยชน์เพราะบ้านเราไม่ใช้
แล้วก็เป็นสเปคที่ใช้กับบ้านเราไม่ได้ บางอย่างเนี่ยนะครับเอ่อ
บ้านเราเขาไม่ใส่หมวกหมอเวลาเขาทำเนี่ยนะครับ
เกิดไม่ใส่หมวกเขาก็ใช้ผ้าคาดได้ แต่แต่กรณีถ้าหมอจะใช้ผ้าคาดเนี่ยนะครับ
ต้องใส่หมวกไม่อย่างนั้นใส่ผมแล้วมันจะลื่น
ต้องใช้คล้องคล้องหูคล้องหูอย่างเดียวนึกออกไหมครับต้องใช้ต้องใช้
ว่าตรงนี้เนี่ยใช้บ้านเราไม่ได้เลย ค่ะประมาณเท่าไหร่
กี่ชิ้นคะที่เราอนุญาตให้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วก็อันที่สองคือมันมีลิขสิทธิ์
มันมีลิขสิทธิ์เราเนี่ยเป็นผู้รับจ้างผลิต มีลิขสิทธิ์เครื่องหมายของเขาอยู่
เรามาใช้ในประเทศไม่ได้เลย โรงงานโดนนั่นโดนโดนฟ้องถ้าเอามาใช้
นะครับเพราะว่าลิขสิทธิ์เขาห้ามขายในประเทศอย่างโดยเฉพาะบางโรงเนี่ย
คือได้รับ บี โอ ไอ ที่มีเงื่อนไขส่งออกเท่านั้น แล้วก็ พอมันมี สองสาม เงื่อนไขเนี่ยครับ
หนึ่งไม่ได้ใช้สองมีลิขสิทธิ์สามมี สเปคที่ไม่ได้ใช้ไม่ไม่เป็น
ลิขสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าเฉพาะประเทศเขาเนี่ยครับ จุดนั้นเนี่ยมีการอนุมัติให้
กรรมการเสนอขึ้นมา ซึ่งตรงนี้หลบไม่พ้นนะครับ
ถ้าไม่อนุญาตผมก็จะมีมีความมีปัญหาตามมาเพราะว่าโรงงานเขาฟ้องร้อง
หาว่าเราเนี่ยไปทำอะไรกันกลั่นแกล้งเขาหนึ่งเก็บไว้ก็ใช้เองไม่ได้
แล้วก็สามเป็นเป็นเป็นสเปคที่เขาเรียกว่ามี
มีเงื่อนไขระหว่างประเทศเนี่ยนะ
นั่นแหละประมาณ สิบสอง ล้านชิ้นอนุมัติไป

ตั้งแต่ต้นเลยฮะตั้งแต่กุมภามานี่เลย ใช่ครับ หมายถึงตั้งแต่คำสั่งวันที่

เอ่อมีการอนุญาตให้ส่งออก สิบสอง ล้านชิ้นนะครับ

ประเภทที่กันหนึ่งสเปคที่ไม่ได้ใช้ในประเทศ

เนี่ยมีแค่ ซึ่ง

อะไรเป็นความลับ โอเคค่ะ นะก็ฝากว่าณวันนี้ผมณวันนี้ผมผมจะพยายามที่จะ
ไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นนะครับ ขออนุญาตให้ผมได้ทำงานให้ชาวบ้าน
พยายามที่จะรีดออกมาจากโรงงานที่มันมีอยู่กี่ชิ้นเนี่ยนะครับ ออกมาเพื่อพี่น้องชาวบ้านให้มากที่สุด แล้วก็จะระดมลงสู่ผู้บริโภคให้เร็ว